งานแต่งที่ใดเป็นได้

อยากแต่งกับเขาเหลือเกิน
ก็เลยพาไปดูงานนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นงานแต่งที่เนรมิตใต้ถุนบ้านออกมา
แล้วเป็นงานวิวาที่หรูหราเรียบง่ายน้อยแต่มาก

คุณดูภาพในงานก่อนนะให้ดูภาพบรรยากาศในงานก่อนงานแต่งที่คุณเห็นดูแบบเรียบหรูแล้วก็สวยงามเห็นไหม
แต่งสถานที่ดีคงจะใช้สถานที่แบบหรูหรานะคะ
ถูกต้องบรรยากาศ ดีมาก เจ้าสาวก็สวยค่ะนี่ในงานก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นความรัก เจ้าสาวก็สวย
มีญาติพี่น้องของคู่บ่าวสาวก็มาร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้กัน
ลองให้คุณผู้ชมทายกันดูเล่นที่ดิฉันบอกว่าจัดที่ใต้ถุนบ้านเนี่ยมันจะเป็นยังไง ยังไง
ลองจินตนาการดูจินตนาการดูแล้วไปดูค่ะ
อันนี้คือที่ไหนคะ

โมแล้ว ห้องโถงใหญ่ใต้ถุนบ้าน

จริงคุณค่ะคุณดูภาพเทียบกันชัดเลย

ภาพฝั่งซ้ายเป็นสถานที่จัดงาน
ภาพฝั่งขวาคือถูกเนรมิตงานออกมา
ให้มีความเรียบหรูสวยงามแบบนี้
ฝั่งซ้ายเนี่ยยังเห็นเล้าไก่อยู่เลยนะฮะ

ฝั่งขวานี่โอ้โหคนละเรื่องเลยนะ
จัดโดยในโรงแรมด้วยซ้ำ
หลายคนสงสัยเฮ้ยทำได้ยังไง
คุณผู้ชมเล่าให้ฟังก่อนว่า
ที่นี่นะคะสถานที่

หรือว่านางสาวสุธิตาอุตมะ

แล้วก็เจ้าบ่าวเนี่ยชื่อว่านายสามารถคาวีวงหรือว่าคุณเตี๋ยว
แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณแพมไม่ได้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วนะคะ
ซึ่งสาเหตุที่เธอเลือกมาจัดงานสำคัญงานแต่งงานที่บ้านหลังนี้ก็เพราะว่า
คิดถึงบ้านแล้วก็อยากจะกลับมาบ้านเกิด
แล้วนี่ก็คือถือว่าเป็นบ้านหลังแรกของเธอเองด้วย
ที่อยู่ที่อำเภอทรายมูลจังหวัดยะโสธร
เป็นบ้านหลังแรกในชีวิตเธอก็เลยรู้สึกว่าอยากจะจัดงานแต่งงานที่บ้าน
เป็นผู้จัดงานที่เนรมิตงานนี้ออกมาให้สวยงามแบบนี้
ผู้จัดงานเขาก็โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความผ่านทางเพจของตัวเองบอกว่า
จากพื้นไม้ยกสูงแลดูธรรมดา แต่พอจัดออกมาทุกคนต้องร้องโอ้โห
ขอบพระคุณคุณแพมคุณเตี๋ยวที่อำเภอทรายมูลจังหวัดยะโสธรด้วยนะครับ
ที่ให้โอกาสไม่มีกล้องสวยหรอกครับมีแต่กล้องมือถือนี่แหละ
นี่ค่ะรูปนี้ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะคะ
จากนั้นก็มีคอมเมนต์เข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลย
บางคนบอกว่าโอ้โหนี่มันวิมานในฝันชัดงานแต่งในฝันชัด
บางคนก็บอกว่ายอมรับในฝีมือเลยนะของทีมงานที่เนรมิต
งานแต่งงานออกมาได้สวยงามขนาดนี้
บางคนก็สอบถามเลยว่าเฮ้ยถ้าเราจะแต่งงานแบบนี้เนี่ย
จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ขอรายละเอียดหน่อยก็มีเหมือนกัน
ใครสนใจยังไงก็เข้าไปติดตามไปดูในเฟซบุ๊คของเขาได้นะคะ
ที่เขาเป็นคนจัดงานงานนี้เนรมิตงานนี้ออกมาให้มันสวยงามขนาดนี้
เห็นแบบนี้คุณชนะอยากจะบอกตรงนี้ว่าอยากแต่งงาน
ว่าแล้วเห็นแล้วโอ๊ยอยากแต่งงาน

คนแต่งงานแล้วไม่เข้าใจหรอก
แต่งอีกได้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิ

แบ่งให้คนอื่นเขาได้แต่งบ้างเถอะ

ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องโอกาสดีแบบนี้เดี๋ยวก็มีสำหรับทุกคน
ไม่ต้องไปกังวลใจอะไร

เห็นความสามารถของคนจัดงานเนรมิตพื้นที่ธรรมดาออกมาได้สวยงามแบบนี้
โอ้โหต้องชื่นชม เราต้องชื่นชมเจ้าสาวนะว่าที่เขาอยากจัดงานที่บ้านเนี่ยเป็นไอเดียดีมากคืออยากจัดงานที่บ้าน
แล้วก็อยากจะเนรมิตบ้านตัวเองออกมาให้มันเป็นเหมือนแบบวิมานในฝันแล้วก็
คืองานนี้ก็ถูกอกถูกใจทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ทั้งแขกที่มาร่วมงานด้วย
ประทับใจกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ